ต่อเนื่องเรื่องควันหลงลอยกระทงค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่จะสู้ดีเท่าไหร่นะคะ
สามีเลิกรากับภรรยาไปนั่งดื่มกินอยู่กับพ่อของตัวเองนะ
แล้วอยู่อยู่อดีตภรรยาเมาแอมาเลยค่ะมาหาที่บ้านขอเงินไปดื่มต่อ
ไม่ให้เท่านั้นแหละค่ะควักมีดแทงเลย
เป็นคืนลอยกระทงโหดเลยนะฮะ
รอยกระทงโหดจริงค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกนะคะ
สามีกับอดีตภรรยาทะเลาะวิวาดกันแล้วก็แทงกันจนเจ็บเลย
ที่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด ซอย สิบ ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
คุณผู้ชมดูเลือดเต็มพื้นเลยอะครับตำรวจสภหาดใหญ่เข้าไปตรวจสอบนะคะ
หน้าบ้านก็เลือดอาบอย่างที่เห็นเข้าไปข้างในเจอผู้บาดเจ็บค่ะ
นายวัฒนารักแก้วอายุประมาณสี่สิบห้าปีถูกแทงด้วยมีดปอกผลไม้เข้าหน้าแข้งขวาค่ะ
ญาติก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะ
คนแทงก็คืออดีตภรรยาของนายวัฒนานะคะนางพัชนีขุนอักษรวัยสี่สิบสี่ปี
ที่เกิดเหตุเนี่ยยังเมาอยู่เลยครับตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเห็นไหม

ยังเมาอยู่แล้วก็เนี่ยโวยวายตลอดเวลาค่ะพูดตลอดเวลาเลยอย่างนู้นอย่างนี้มีอารมณ์ตลอดอะ
สอบส่วนเบื้องต้นรู้มาว่านายวัฒนานั่งดื่มกินกับพ่ออยู่หน้าบ้าน
อยู่นางพัชนีอดีตภรรยาค่ะกำลังเมาได้ที่เลยเดินมาหาที่บ้าน
บอกขอเงินหน่อยจะไปดื่มต่องานลอยกระทงนายวัฒนาก็ไม่ให้
แถมก็กึ่มกันทั้งคู่อะเนาะเมากันแล้วทั้งคู่ดื่มกันทั้งคู่ค่ะ
ทะเลาะกันรุนแรงขึ้นมานางพัชรีเดินไปหยิบมีดปอกผลไม้แทงเข้าหน้าแข้งนายวัฒนาเลย
สามีภรรยาคู่นี้ต้องบอกก่อนว่าเขาแยกทางกันไปแล้วจริงแต่ว่านางพัชรีแม่ค่ะ
มักจะกลับมาหาลูกแล้วก็ขอเงินนายวัฒนาอดีตสามีเป็นประจำ
แต่เมื่อคืนนี้มันเมากันทั้งคู่ไม่มีใครหยุดใครได้ไม่มีใครคุมใครได้
ก็เลยเกิดเป็นเรื่องเลือดอาบกันแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจคุมตัวนางพัชรีไปสงบสติอารมณ์ที่สภหาดใหญ่ก่อนนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวรอดูด้วยว่านายวัฒนาเขาจะเอาเรื่องหรือเปล่า